คุณผู้ชมครับวันนี้หนึ่งพฤษภาคมเป็นวันแรงงานแห่งชาติครับ
แต่ว่ามีแรงงานอีกจำนวนมากที่เดือดร้อนและมีผลกระทบจากการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
บางคนก็ยังคงตกงานแล้วก็ออกมาเรียกร้องให้รัฐบาลนั้นช่วยเหลือเยียวยาครับ
แต่ว่าบางส่วนที่เคยทุกข์เสียน้ำตาก่อนหน้านี้จากการถูกเลิกจ้างอย่างกระทันหัน
วันนี้ก็มีข่าวดีเนื่องจากว่ามีคนติดต่อรับเข้าทำงานแล้วติดตามจากรายงานครับ
หลังเรื่องราวของอดีตพนักงานขับรถและพนักงานเก็บค่าโดยสารรถร่วมขสมกสายหนึ่งสอง
ของบริษัทกรุงเทพมหานครขนส่งจำกัดกว่า ห้าสิบ ชีวิต ถูกลอยแพไร้เงินเยียวยา
เผชิญทั้งความเครียดและเสียน้ำตาเพราะบริษัทปิดตัวลงจากพิษโควิด สิบเก้า
ถูกนำเสนอผ่านไทยรัฐทีวี
วันนี้มีข่าวดีที่จะทำให้พวกเขาต่อชีวิตไปได้
เมื่อหลายหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนทราบข่าวได้ทยอยติดต่อหาผู้มีคุณสมบัติเข้ารับทำงาน
หนึ่งในนั้นคือนายกฤษณะเบญพาดพนักงานขับรถที่หน่วยงานหนึ่งเข้าพูดคุยเบื้องต้น
พร้อมให้รวบรวมเอกสารเพื่อกำหนดวันนัดสัมภาษณ์งาน
นอกจากนี้ยังมีตัวแทนจากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน รวมถึงตัวแทนประกันสังคมพื้นที่ หก
ที่ดูแลพื้นที่ตั้งของบริษัทนี้เข้ามาดูสภาพความเป็นอยู่พร้อมซักถามความเดือดร้อน
ที่มาที่ไปของการเซ็นใบลาออกจากบริษัทจนทำให้ไม่ได้รับเงินตามสิทธิการว่างงานจากประกันสังคม
และเงินเยียวยาจากบริษัท โดยกรณีนี้เกิดขึ้นจากเงื่อนไขที่ผิดพลาดระหว่างนายจ้างกับลูกจ้าง
ที่ปกติแล้วการถูกเลิกจ้างจะต้องได้รับเงินเยียวยาจากประกันสังคมประมาณร้อยละ
ส่วนทางบริษัทกรุงเทพมหานครขนส่งจำกัด ยินดีแก้เงื่อนไขสัญญาใบลาออก
เพื่อให้ทุกคนได้รับเงินตามกฎหมาย
โดยนัดพูดคุยกับประกันสังคมพร้อมอดีตพนักงาน ห้า พฤษภาคมนี้ ป้าขอขอบคุณมากนะคะที่ว่าเออเรายังมี
ผู้ที่เมตตาจิตแล้วก็สงสารพวกเรา ขอบคุณนะคะที่มีหน่วยงานทุกหน่วยงานเข้ามาช่วยเหลือพวกหนูทุกคนนะคะถ้าไม่ได้พวกพี่ทั้งประกันสังคมทั้งกรมแรงงานทั้งกรมสวัสดิการทุกอย่างถ้าไม่ได้พวกพี่พวกสื่อ
พวกอะไรถ้าไม่ได้พวกพี่พวกหนูก็คงจะแย่ค่ะ ขอขอบคุณเจ้าของตลาด ที่ ให้ความช่วยเหลือ กลุ่มผู้ใช้แรงงานและผู้ประกันตนในระบบประกันสังคมบุกกระทรวงแรงงานยื่นจดหมายเปิดผนึก
ขอให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานพิจารณาปลดล็อกกฎหมาย เพื่อนำเงินออมกองทุนชราภาพ
ให้ผู้ประกันตนนำเงินมาใช้ได้ก่อนร้อยละ สามสิบถึงห้าสิบ ในภาวะเศรษฐกิจย่ำแย่เพราะโควิด สิบเก้า
โดยไม่ต้องรอให้อายุครบ ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์
พร้อมหามาตรการช่วยเหลือผู้ประกันตนกรณีว่างงานจากเหตุสุดวิสัย
เพราะเชื่อว่าภายในระยะเวลา เก้าสิบ วันหลังจากนี้จะยังไม่สามารถกลับมาเป็นปกติจากวิกฤตได้
ขณะที่นายกรัฐมนตรีให้คำอวยพรเนื่องในวันแรงงานแห่งชาติ
ยืนยันรัฐบาลให้ความสำคัญกับแรงงานทุกภาคส่วน
กระดับคุณภาพชีวิตให้มีรายได้สูงขึ้น
และพร้อมช่วยเหลือให้ผ่านพ้นวิกฤตโควิด สิบเก้า
พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี ตรวจเยี่ยมและมอบนโยบายแก่ผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงแรงงาน
กำชับมาตรการเฝ้าระวังป้องกันการแพร่ระบาดในกลุ่มแรงงานต่างด้าว
และขอให้ชะลอการนำเข้าแรงงานต่างด้าวทุกขั้นตอนจนกว่าสถานการณ์จะกลับสู่ภาวะปกติ
รวมถึงมีแผนรองรับหลังสถานการณ์นี้ผ่อนคลายลงแล้ว
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน